สเต็ปโตเล็กสัปดาห์ที่ สิบหก กับศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด
นัดส่งท้ายของเดือนตุลาคม ลูกไหนจะเจ๋งสเต็ปไหนจะเก่งบวกเฮงกันบ้าง
เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สเต็ปแรกที่โรงยิมชั้น สิบสอง
วิทยาเขตร่มเกล้าของทีมมเกษมบัณฑิต เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมห้องเย็นท่าข้าม
สเต็ปนี้บอลอยู่ที่อุลิศ อุลิศจ่ายออกข้างให้วรปัตรเจอขวางค่อยๆเลี้ยงบอลมา
ได้จังหวะกระชากบอลขึ้นไปหมุนตัวหลอกอื้อหือลูกนี้งงไปเลย
สเต็ปที่สองเป็นการพบกันของทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
เปิดรังต้อนรับทีมสิงคลองเตยการท่าเรือ
จังหวะนี้เป็นลูกคิกอิน

วิษณุวิ่งมาดึงหลอกล็อกหลบแล้วก็ชักไปต่อ
ลูกนี้ร้ายกาจจริง ๆ
สเต็ปต่อมากับโตเล็กทหารน้ำราชนาวี
ที่ต้องยกพลบุกไปเยือนสนามโรงเรียน
เมืองพัทยาสองของทีมพัทยาไทเทค

รอจังหวะดึงรอเพื่อนส่งต่อให้บรรหารโดนรุม
บรรหารต่อให้นุกูลไขว้ต่อให้นนพันธ์

สติปต่อมา

เป็นการพบกันของทีมมังกรเทพบางกอกซิตี้
ที่ต้องบุกไปเยือนสนามอาคารชาติชายฮอล
ของทีมซุปเปอร์แคทนครราชศรีมาเดอะมอลล์วีวัน
จังหวะนี้เป็นของเจ้าบ้าน

สปีพาบอลขึ้นไปกระชากหลบซัดติดบล็อกไปเต็มๆเลยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป